ตอนนี้อยู่กรุงเทพไม่ได้ทำคลินิกแล้วแต่ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์จริงๆค่ะ
คิดว่าได้ออกมาพูดทั้งหมดไปหมดแล้วนะจ๊ะ
โดยเฉพาะเรื่องคนชื่อเล็กที่มาสนิทกับพี่นาง
ส่วนตัวยังเชื่อว่าความจริงจะปรากฏในเร็วนี้นะคะ
ไปดูฝั่งคุณโก้บ้างดีกว่านะคะก็ขอหยุดให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกัน
เพราะว่าพูดอะไรไปค่ะก็มักจะมีคนออกมาตอบกลับผ่านโซเชียลค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะ
ที่ฉันเข้าไปอ่านในคอมเมนต์แล้วโอ้โหหน้าชากันทีเดียวค่ะ
ซึ่งเชื่อว่าค่ะการมีการกระทำเป็นกระบวนการเลยนะ
แล้วก็อยากให้คนที่ชื่อเล็กออกมาพูดบ้างค่ะ
ส่วนข่าวที่บอกว่าจะย้ายไปอยู่เมืองนอกนะคะ
ไม่จริงไม่จริงนะคะแค่จะไปทัวร์คอนเสิร์ตเฉยจ้า

กระแสข่าวก็ลือกันไปนะพี่นางตอนนี้มีความสุขอยู่สองสิ่งคือทำบุญ
เป็นแบบสายบุญ ใช่นะคะเออ

พี่นางเนี่ยเขาเป็นคนเชื่อเรื่องของพญานาค
มากแล้วก็คอนเสิร์ตเรื่องงานอย่างนี้

ความจริงก็คือความจริง